กำแพงประตูช้างเผือกที่ตัวเมืองเชียงใหม่ที่เราไปแล้วเราจะเห็นน่ะ
นี่ไงเนี่ยสุดท้ายแล้วนะคะเจ้าหน้าที่หลากหลายหน่วยงาน

ไปตรวจสอบแล้วโอ้เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงถล่มลงมา
มันตกหนักหลายวันไงฝนพอตกหนักเสร็จปุ๊บดินมันอุ้มน้ำไม่ไหวไง
แล้วไอ้ตัวที่มันพังถล่มลงมาเนี่ยเป็นชั้นนอกที่สร้างขึ้นมา
เพื่อไปครอบกำแพงชั้นในอีกทีหนึ่งแล้วไม่ได้มีตัวยึดอะไรที่มันเป็นแบบ
เอ่อให้มันแบบดู แข็งแรง ทนทานเนี่ยนะคะแล้วสุดท้ายมันก็พังลงมาแบบนี้ค่ะแข็ง แรงนะ
เรามีโอกาสไปคุยกับคุณเทิดศักดิ์เย็นจุระเป็นผู้อำนวยการกลุ่มอนุรักษ์โบราณ
สถานสำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่บอกว่าประตูช้างเผือกเนี่ย
ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย นับดูกี่ปีละ หกสิบห้า ปี เป็นการก่อสร้างบูรณะใหม่ โอ้โฮครับ
เพื่อเป็นการก่อสร้างคลุมกำแพงชั้นในเดิมลักษณะของการเสียหายนั้น
เพราะฝนตกหนักทำให้น้ำมันซึมเข้าไปด้านแกนในของกำแพง
แล้วก็กลายเป็นว่าดินอุ้มน้ำไม่ไหวไอ้ชั้นนอกที่สร้างขึ้นมาเพื่อไปครอบชั้นใน
มันก็เลยพังลงมานะคะแต่ส่วนชั้นในเองเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายนะคะ
ไม่ได้รับความเสียหายเอาล่ะหลังจากนี้บอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบโครงสร้างทุกประตู
โดยเฉพาะ โครงสร้างที่เก่าแก่โบราณนะคะก็จะดำเนินการร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่
ส่วนคุณอัศนีบุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่บอกว่า
ในส่วนของเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยมีการทำบริเวณตรงเนี้ย
คือปิดกั้นกันพื้นที่ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว
ใครจะไปคิดอะ เออกำแพงประตูช้างเผือกมันจะพังถล่มลงมาแบบนี้ค่ะ
คนชอบไปถ่ายภาพใช่มันจะมีฝูงนกพิราบใช่ค่ะไปอยู่ตรงนี้แล้วก็เนี่ย
ถ่ายภาพเป็นแก๊กกราวของประตูช้างเผือกนี่แหละ เออ สวยงามนะ
ถือว่าเป็นโบราณสถานเลยสร้างมาหกสิบกว่าปีแล้วอะ นะครับ